โดนเอี่ยวนะคะมีภาพปรากฏอยู่ในคลิปกับเสียบอยนะคะ
สอนสุวีที่โดนแฉว่ากักตุนหน้ากากอนามัย
เป็นข่าวคึกโครมตลอดเมื่อวานนะคะ
ล่าสุดนะคะบ่ายวันนี้ค่ะ
พระเอกรุ่นใหญ่นะคะพี่พีชทองเจือพร้อมด้วยภรรยาแล้วก็ลูกสาวค่ะ
เดินทางไปแจ้งความที่สนปทุมวันค่ะ
เพื่อเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจนะคะ
ว่าตัวเองไม่ได้เกี่ยวข้องกับขบวนการกักตุล
และส่งออกหน้ากากอนามัยจำนวนหลายล้านชิ้น

พอเห็นข่าวคู่กรณีออกมาขอโทษสังคม
พี่พีทบอกตรงนี้เลยว่า รับไม่ได้จริงๆนะ คะไปฟังสัมภาษณ์จากพี่พีททองเจือกันเลยค่ะ ว่า จ้ะ มีการเจอหน้ากากอนามัยแล้วบอกว่าไม่รู้ของใครอันนี้อันนี้ถาม
ว่าทุกท่านที่ฟังเนี่ยรับได้ไหมไม่มีใครรับได้เลยขอโทษอย่างเดียวมันจะหายไหมเขาต้องหาคนที่ มี power กับตัวเราหรือคิดว่าจะมี power กับตัวเราได้เข้ามาพยายาม หว่านล้อมผ่อนหนักให้เป็นเบานะ
บอกเลยว่าต้องถ้าจะเขาก็ต้องแสดงความรับผิดชอบมากพอสมควร

คือคุณบอยเนี่ยนะคะอย่างที่พี่พีชบอก
ให้สัมภาษณ์ว่าแบบไม่เคยเจอเลย
หน้ากากอนามัยใหญ่โตแล้วพี่พีชก็เลยโอ้รับไม่ได้
รับไม่ได้คือต้องแสดงความรับผิดชอบมากกว่านี้

แต่นี่แหละคุณผู้ชมสืบเนื่องจากเรื่องนี้คือ

แล้วก็มีคนในวงการบันเทิงเข้ามาเอี่ยวถึงสอง
คนก็คือพี่พีชทองเจือเนี่ยค่ะกับพี่เล็กไอศูนย์ถูกไหม